หลังจากที่มีการปลดล็อกนะคะให้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
แต่ว่าแบ่งเป็นช่วงสองเวลาด้วยกันนะคะสำหรับผู้บริโภคเนี่ยนะคะ
หนุ่มมหาสารคามค่ะชวนเพื่อนชวนเพื่อนไปซื้อเหล้า
และหลังจากนั้นมาตั้งวงกันเนี่ยนะคะพอตั้งวงไปคนเมาค่ะ
เกิดการทะเลาะกันทะเลาะกันปุ๊บเอามีดฟันเพื่อนเสียชีวิต
หลังจากตำรวจเข้ามาเคลียร์เหตุการณ์นำตัวผู้ก่อเหตุไปคุมขัง
ก่อเหตุกินยาล้างห้องน้ำเสียชีวิตในห้องขังตามเพื่อนไปอีกนะคะ
ตำรวจภูทรวาปีปฐุมไปตรวจสอบมีผู้ถูกฟันเสียชีวิต
เอาเหตุการณ์เริ่มต้นก่อนนะคะมีผู้ถูกฟันเสียชีวิตที่บ้านกอก
ตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปฐุมมหาสารคามค่ะ
ที่เกิดเหตุพบร่างของนายเสนีมะทิปิไขอายุ สี่สิบสี่ ปี
นั่งขัดสมาธิคว่ำหน้าอยู่บนแคร่ไม้ไผ่สภาพคือมีร่องรอยบาดแผลถูกของมีคม
ฟันที่ท้ายทอยเป็นแผลลึกเลยประมาณ สองถึงสาม จุดด้วยกัน นอกจากนี้พบมีดพระค่ะ
ยาวห้าสิบเก้าเซนติเมตรตกอยู่ ส่วนผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านายอภิชาติสุทธิอายุสามสิบแปดปี
อาการมึนเมาผู้จาไม่รู้เรื่องถูกควบคุมตัวได้หลังจากเกิดเหตุ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า
สองคนชวนกันดื่มเหล้าที่บ้านพักของนายอภิชาติ
ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุได้เสพยามาก่อนด้วย
พอดื่มเหล้าเข้าไปความเมามันทวีคูณค่ะ
คว้ามีดพระที่วางอยู่บนพื้นฟันนายเสนี
ซึ่งเป็นเพื่อนเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งครั้งล้มหน้าคว่ำและเสียชีวิตทันทีเลย
พันธุ์ตำรวจเอกชินวัฒน์ศรีสวัสดิ์ผู้กำกับการสภ.วาปีปทุมระบุว่า
หลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้
นำไปสอบปากคำเพิ่มเติมสังเกตว่าผู้ก่อเหตุอาเจียนออกมาตลอดเวลา
พอผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงค่ะผู้ก่อเหตุหมดสติเลย
ก็ต้องควบคุมตัวนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่ผู้ก่อเหตุเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทำให้ทางตำรวจมารู้ทีหลังว่าก่อนที่จะถูกจับเนี่ย
ผู้ก่อเหตุแอบเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วก็ไปดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำมาก่อน
นางจันแดงสุธิอายุหกสิบห้าปี
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกชายประกอบอาชีพทำสวน

ส่วนผู้เสียชีวิตที่เธอฟันที่ลูกชายไปฟันคอเขาตายเนี่ยเป็นญาติกัน
ก่อนหน้านี้ก็สังเกตนะไม่เคยเห็นทะเลาะกัน

เมื่อวานนี้ทั้งคู่ค่ะนั่งดื่มเหล้าที่บ้านของตัวเธอเองเนี่ยนะ
คุณแม่ก็บอกว่าก็เห็นลูกชายดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาเสพติด
ตัวเธอก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวไปอยู่บ้านพี่สาวแล้วกันเนี่ยนะคะ

เพราะเธอทราบดีว่าเวลาที่ลูกเสพยา
จะมีลักษณะอาการอลวาด
พอได้ยินเสียงเหมือนมีการทำร้ายร่างกายค่ะ
ตัวคุณแม่เองก็เข้ามาดูที่หน้าบ้าน
เห็นว่าลูกชายถือมีดที่ก่อเหตุออกมาแล้ว
แล้วบอกว่าผมฆ่ามันตายแล้วผมฆ่ามันตายแล้ว

เพราะว่ากลัวว่าลูกชายจะทำร้ายร่างกายตัวเองอีก

แม่ของผู้เสียชีวิตชื่อนางกิมลัง มัธิปิไข่
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีบอกว่าเดิมทีลูกชายทำงานอยู่กรุงเทพ
แต่พอลูกชายป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ก็เลยกลับมาที่บ้านรักษาตัวอยู่ที่บ้าน

ลูกชายมักจะไปไหนมาไหนกับผู้ก่อเหตุเสมอ
แล้วก็จะเห็นไปนั่งดื่มเหล้ากันบ่อยครั้งด้วย

ตัวคุณแม่เองกับลูกชายคือคุยกันแล้วหลายครั้ง
ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเวลาเมาเวลาเสพยาแล้วจะชอบอลวาด

ผมไม่กลัวหรอกเขาเป็นญาติเรา
และผมก็ไม่คิดทำร้ายเขาด้วย
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ